ข่าวต่อไปนี้สะเทือนใจคนรักสุนัขแน่นอนค่ะ
ขนาดที่ฉันน่ะไม่ได้เลี้ยงสุนัขเนี่ยยังอ่านแล้วโอ้โหน้ำตาคลอเลยอะ
หมาพันธิษบูชื่อว่าเจ้ากัสค่ะคุณผู้ชม
มันถูกคนร้ายใช้มีดแทงอย่างโหดเยี่ยมเลยนะ
จังหวะที่มันร้องเนี่ย คนร้ายใช้ขวดแก้วยัดไปในปากของมัน
ไม่ให้มันร้องแล้วเอาศพไปทิ้งไว้ค่ะ
เอาไปทิ้งไว้แบบนี้นี่คือสภาพเจ้ากัสนะคะ
สุนัขพันธ์พิษบูเพศผู้อายุหกปีถูกคนร้ายฆ่าอย่างโหดเยี่ยม
มันตายนะคะแล้วนำซากมันไปทิ้งไว้ที่บริเวณสระน้ำขุดลอกใหม่
ในตำบลเมืองแก่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรำ
ตอนที่เจ้าของไปเจอเจ้ากัสเนี่ยสภาพมันคือเริ่มเน่าเปื่อยแล้วแหละ
คาดว่าตายมาแล้วสักประมาณสองวัน
ที่ขาเนี่ยคุณดูนะมีเชือกผ้าเนี่ยมัดอยู่ด้วย
ลักษณะคือใช้เชือกผ้านี่แหละมัดที่ขามันแล้วก็ลากมันมาทิ้งไว้ตรงนี้
ใกล้กันไปพบขวดเครื่องดื่มเกลือแร่มีรอยเปื้อนน้ำเหลืองเจ้าเจ้ากัดด้วย
หล่นอยู่ใกล้กับปากของมันนะคะทีนี้เราก็ถามเจ้าของสุนัขตัวนี้นะคะ
ชื่อว่าคุณกิติพงศ์เจียมจริยธรรมเล่าบอกว่า
เลี้ยงเจ้ากัสเนี่ยเอาไว้เฝ้าสวนเนื่องจากต้องเดินทางไปขายของที่ตัวเมืองสตึก
ไปเช้าเย็นกลับแบบนี้ทุกวันปรากฏว่าเจ้ากัสเนี่ยมันหายไปสองวันแล้วนะ
ตอนแรกคิดว่าเจ้ากัสติดสัตว์หรือเปล่าก็เลยหายไปแต่หายไปนานเกินไปอะค่ะ
ตัดสินใจออกตามหาจนกระทั่งมาพบว่าเจ้ากัสเนี่ย
มันเป็นซากไปแล้วนะคะมันเป็นศพไปแล้วนะคะ
เขาก็เลยสันนิษฐานบอกว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเจ้ากัสเนี่ย
ไปติดสัตว์กับหมาตัวอื่นหรือเปล่าคนร้ายก็เลยฉวยโอกาสตอนนี้แหละ
ใช้มีดแทงพอเจ้ากัดมันร้องด้วยความเจ็บปวด
คนร้ายก็เอาขวดแก้วมายัดปากมันไว้เพื่อไม่ให้มันเสียงดัง
ก่อนที่จะมันตายอย่างทรมานนะคะ ไม่ไม่น่าทำนะครับ
สภาพขวดยัดปากมีรอยคล้ายๆรอยแทงตรงคออย่างเงี้ยครับโคนหางโคนหางฉีกขาดขาหลังฉีกขาดอย่างเงี้ยครับ เขาคิดได้ไงครับ หมามันก็ไม่ได้ไปทำความเดือดร้อนอะไรให้ใครอะครับ พอออกไปก็แถวนี้ก็ คือคคิดยังไงอืม ล้ายๆแกออกไปก็แถวนี้ก็รู้จักแกหมดนะครับ
ออกไปกลางคืนไปทับหมาตามบ้านอย่างนี้เขาก็มาบอกครับ
ทับหมาช่วงติดสัตว์แต่ถ้าไม่ใช่ช่วงติดสัตว์ก็อยู่ในบ้านตลอด
ไม่ได้ออกไปไหนครับ
โอ้ส่งข้อความมาพูดคุยกับเราเยอะเลยนะคะบอกว่าสงสารเจ้ากัส
แล้วก็ประนามคนที่ทำด้วยนะคะ
ทีนี้เจ้าของสุนัขเล่าต่อบอกว่าประมาณสามเดือนที่ผ่านมา
สุนัขในสวนถูกวางยาเบื่อตายไปแล้วสี่ตัว
มีเจ้ากัสนี่แหละรอดเพียงตัวเดียวแต่สุดท้ายก็ไม่รอดเหมือนกันนะคะ
ก็กลายเป็นศพเหมือนกันนะคะ ตอนที่มีการวางยาเบื่อ
ตอนนั้นก็ไม่ได้มีการไปแจ้งความแต่คราวเนี้ยเจ้ากัสเนี่ย
มันถูกฆ่าแบบทรมานโหดเยี่ยมเกินไปรับไม่ได้
เจ้าของหมาตัวนี้บอกว่าเดี๋ยวจะไปแจ้งความกับตำรวจ
เพื่อลากตัวคนร้ายที่ไปทำกับมันมาดำเนินคดีตามกฎหมาย
เป็นการฆ่าแบบค่อนข้างโหดนะ ค่ะ เศร้านะฟังข่าวนี้ค่ะ